สิบตำรวจโทยิงกรสะสิวัย
ที่เป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายอดีตทหารหญิง

แล้วก็อ้างตัวว่าเป็นภรรยาสว

ในแต่ละวันมันมีเรื่องใหม่
มันมีข้อมูลเพิ่มเติมทุกวันเลยพี่อุ๋ย

เรื่องเครื่องแต่งกายนักศึกษาที่คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกต

แต่รับปริญญามหาวิทยาลัยเอกชน
อันนี้ เดี๋ยวมีคำตอบให้คุณผู้ชมด้วยนะ เออ
และเรื่องของสวก็พยายามขยายผลให้ต่อ

ทำไมเจนุสจะต้องบังคับให้ผู้เสียหายคนนี้ยืนเฝ้า
ยืนเฝ้าจนกว่าเจนุสจะหลับสนิท
ถ้าหลับไม่สนิทไม่ต้องไปไหนนะ
และคลิปยาวห้าสิบกว่านาที
แล้วคลิปมันคือตีสามพี่อุ๋ยต้องยืนเฝ้าด้วยเหรอ

นี่อายุเท่าไหร่ฮะสี่สิบสาม สี่สิบสามค่ะ

ยืนเฝ้าจนกว่าจะหลับสนิท แม่

เลขเพราะว่ามันมีคนที่เป็นหนี้อยู่

ต้องเป็นนั้นอย่างนี้แน่นอน เลย
रेट होंदी ऐ।
มันมองไม่
ตีสามนะคะคุณผู้ชมค่ะให้ผู้เสียหายยืนเฝ้าแล้วก็เนี่ยคุยไปคุยมา
คลิปจริงจริงคือยาวมากนะคะ อืมมีมีเรียกให้เข้ามานวดด้วยนะ
ใช่ค่ะคือจนกว่าเธอจะหลับสนิท นวดสลับกับยืนเฝ้า
ทำไมอะคะ เนี่ยค่ะ คือเขายืนเฝ้าเป็นชั่วโมงนะพี่อุ๋ยเอาจริงๆอะ เนี่ย คืออะไร
ทหารนะนี่คือขอตัวทหารเข้ามานะเนี่ย
ใช่ค่ะมาดูเรื่องคดีความนิดหนึ่ง
คุณกันจอมพลังต่อเนื่องเลยนะคะ ไม่ทิ้งนะคะเรื่องนี้
เพราะว่าล่าสุดพาผู้เสียหายไป แจ้งความเอาผิด เปลี่ยนมา
นายคมสิทธิ์ที่เป็นแฟนนุ่มของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิอะค่ะ
แจ้งความเอาผิดเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาอีกหนึ่งข้อหานัก
ข้อหาค้ามนุษย์ค่ะ คือผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ครับ
ช่วงเดือนพฤษภาคมพอลาออกจากทหารใช่ไหมคะ
ถูกนายคมสิทธิยื่นข้อเสนอให้ทำงานในบริษัทรับเหมาของตัวเอง
แล้วก็ให้ทำงานที่บ้านของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
วบคู่ไปกับการทำงานรับใช้บอกจะให้ค่าตอบแทนวันละ
งานที่ถูกสั่งให้ทำคือประสานงานกับลูกค้า
ดูแลลูกน้องดูแลบัญชีดูแลค่าใช้จ่ายของบริษัท
ไปสี่เดือนได้เงินพันกว่าบาทค่ะ
คมสิทธิ์บอกว่า ทำงานไม่มีประสิทธิภาพ
แต่สี่เดือนแล้วนะคะ ไม่มีประสิทธิภาพ
แต่ให้ทำมาตั้งสี่เดือนแล้วให้เงินแค่พันกว่าบาททำตั้งหลายอย่าง
วันนี้ผู้เสียหายนำหลักฐานมาให้ดูเป็นแชทไลน์
ระหว่างนายคมสิทธิ์กับตัวผู้เสียหายค่ะ
นายคมสิทธิ์ทวงงานจากผู้เสียหายเช่น บัญชีปิดงานไปถึงไหน
คิดเงินให้ที แล้วก็มีเรื่องของการประชุมอะไรอย่างนี้นะคะ
สิ่งที่ผู้เสียหายทำได้ก็แค่ตอบกลับว่ารับทราบค่ะรับทราบค่ะ

แต่บอกทำงานไม่มีประสิทธิภาพสี่เดือนได้พันเดียวพันนิด
นอกจากเรื่องงานนายคมสิทธิ์สั่งให้ผู้เสียหาย
นวดเท้าให้สิบตำรวจโทยิงกรสะสิ แล้วเรียกว่าหมวยนะคะ
แล้วสั่งเลยนะว่าอย่าทำให้หมวยเขาเครียดนะ
ถ้าเขานอนเนี่ยต้องนวดเท้าให้เขาด้วยนะ
ต้องทำให้เขาสบายตัวที่สุด
ใช้คำนี้เลยนะคะว่ามาตรฐานมึงอย่าตก
นี่ไงนี่ไงส่งข้อความมาเนี่ย สั่งมาทางไลน์นี่เลย
ทำตัวให้ดีอย่าให้เขาเครียด

อย่าไปปั่นนี่บอกอย่าไปปั่นให้เขาเครียด

อีกฝั่งต้องมายืนเฝ้ายืนรอยืนนวดอยู่
แต่ละอย่างคุณผู้ชมลองดูข้อความนี้ต่อค่ะ
ผู้เสียหายส่งสลิปโอนเงินให้นายคมสิทธิ์
เป็นเงินที่ตัวสิบตำรวจโทยิงกรศาสิ

ผู้เสียหายยืมเงินแม่มาก็โอนคืน
คมสิทธิ์บอกว่าค้างอีกร้อย
เงินที่นายคมสิทธิ์ปรับจากผู้เสียหายร้อยหนึ่ง
ก็คือผู้เสียหายบอกว่านายคมสิทธิ์ได้รับประกันเหมือนกับประกันตัวแบบนี้นะคะ

เงินร้อยหนึ่งเงินอะไรอย่างนี้นายคมสิทธิ์ยังไม่ยอมเลยอะ
พอได้ประกันตัวออกมาแบบนี้เธอก็กังวล
เธอก็เลยบอกว่าคือตัวเธอตัวผู้เสียหาย
ก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี

และนายคมสิทธิ์ก็รู้ว่าผู้เสียหายมีที่อยู่ตรงไหนอะไรยังไง
เธอก็ยิ่งกลัวมากแต่เนี่ยล่าสุดก็ไปแจ้งความเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาคือ
ค้ามนุษย์อยากจะให้นายคมสิทธิ์ถูกดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
ตอนนี้รู้สึกว่ากังวลใจค่ะ
คือตอนนี้หนูเหมือนหนูเหมือนมดที่เงยหน้ามองตึกสูงใหญ่
หนูไม่รู้ว่าหนูจะข้ามตึกอันนี้ไปยังไง

แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมา
เพราะว่าในวันนี้บางทีหนูรู้สึกว่าหนูกำลังหวาดกลัว
หนูกำลังท้อหรือใดก็ตาม
ทุกครั้งที่หันมาก็จะเจอกำลังใจจากพี่ทุกคน

ในเรื่องของการเจรจามีการพูดคุยกันยังไงบ้างในฟังก์ชันเนี่ย

คือคุณกันจอมพลังก็เดินหน้าอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าวันนี้เอาข้อมูลมาให้ตำรวจเพิ่ม
แจ้งความเพิ่มกับนายคมสิทธิ์เพราะว่ามันมีหลักฐานเพิ่มไงคะ
เรื่องของการจ้างผู้เสียหายไปทำงานแต่ไม่จ่ายเงิน
มีหลักฐานเรื่องของการโอนเงิน
มีหลักฐานหลายอย่างในข้อความแชทที่คุยกันคุณกันจอมพลังบอกว่าคือการออกมาช่วยไม่ได้หวัง
ผลทางการเมืองจริงนะไม่ได้มีเรื่องพรรคการเมืองอะไรมาเกี่ยวข้องคือตั้งใจจะช่วยจริงๆทีนี้ค่ะประเด็นเรื่องของการตรวจสอบสว
ที่สิบตำรวจโทยิงกรสะสิอ้างว่าเป็นภรรยาสว.
คุณผู้ชมสงสัยเยอะมากพี่อุ๋ย
ข่าวนี้เราเล่ากันมานานแล้วเนอะ

ใหญ่แล้วเนอะ ผู้เสียหายบอกว่าตอนที่อยู่กับเขาเนี่ย
เขาอ้างตลอดว่าเขาเป็นเมียสว
แต่มันเกิดคำถามว่าทำไมประเด็นสวเนี่ย

เล่าข่าวกันมาตั้งนานแล้วอะ
ไม่มีความคืบหน้าไม่มีคำตอบเลย

มีตัวตนจริงหรือเปล่าก็ต้องตรวจสอบให้ชัด

ตอนหลังเนี่ยมันมีเอกสารยืนยันชัดเจนว่า
เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ประสานงานสว

แล้วทำไมมันยังไม่ชัดสักทีตรงนี้
เขาได้รับการเชื้อเชิญ
ให้ไปเป็นที่ปรึกษากิติมศักดิ์
มันมีเอกสารทางราชการเลย
ยังไงคะไอ้ประเด็นตรงนี้มันโอ้โหมันต้องตอบคำถามสังคมให้ได้
แล้วเมื่อวานที่เล่าไปคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
ที่มิ้วบอกว่าทางคณะกรรมการในการตรวจสอบสวค่ะ

มีคนยื่นเรื่องไปแล้วตีตกคำร้องไป
เพราะยื่นเรื่องไปเนี่ยไม่ได้ระบุว่าให้ตรวจสอบสวคนไหนไม่มีชื่อ
ก็เลยตรวจสอบไม่ได้ก็เลยตีตกไป
อันนี้คนสงสัยมากบอกว่าอ้าวก็เหมือนเราไปแจ้งความดำเนินคดี
เราไม่รู้หรอกว่าผู้ต้องหาคือใคร
ก็หน้าที่ของตำรวจที่ต้องดำเนินการหาตัวผู้ต้องหา

ก็ยื่นเรื่องไปให้คณะกรรมการตรวจสอบว่าสวคือใคร
จะไประบุได้ยังไงว่าสวชื่ออะไร
เอาพูดตรงนะ ก็ท่านแค่เข้าชื่อของสิบตำรวจโทยิงกรศาสิ
ไปคีย์ดูก็รู้แล้วว่าเขาเป็นผู้ประสานงานของใคร
เขาใครแต่งตั้งใครอะไรยังไงมันก็แล้วก็ค่อยไปตีวงแคบอะไร
แต่ว่าท่านบอกว่าคนยื่นเรื่องมาไม่ได้ระบุว่าให้ตรวจสอบสวคนไหนอย่างนี้
คุณกันจอมพลังใช้คำนี้เลยอะพี่อุ๋ยตลกมาก
มันเป็นเรื่องที่ตลกมากที่ตีตกคำร้องนี้ไป
ก็ยื่นเรื่องให้คณะกรรมการของทางสวตรวจสอบ
ก็ไปตรวจสอบให้หน่อยสิว่าสวคนนี้คือใคร
ไม่ใช่ว่าคนยื่นคำร้องต้องระบุชื่อนามสกุลสวไปให้
มันเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการในการตรวจสอบ
และหาตัวตนของสวคนนี้ไม่ใช่หรือ
มีอีกค่ะ เรื่องของการเรียนเรื่องของการซื้อวุฒิการศึกษา ครับ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาตั้งข้อสังเกตเยอะเลย
เรื่องของเครื่องแบบนักศึกษาที่สิบตำรวจโทยิงกรศศิสวมใส่ ครับ
ไม่ใช่เครื่องแบบของมหาวิทยาลัยเอกชนนี่ มันคือเครื่องแบบของราชพัฒน์นี่
มีคำตอบมาให้ด้วยนะคือเหมือนกับว่า ยังไงฮะ
จริงแล้วไปเรียนราชพัฒน์ค่ะพี่อุ๋ย แต่ไม่ยอมไปเรียนค่ะ อ่า
ให้ผู้เสียหายไปนั่งเรียนแทนเพื่อเช็คชื่ออืมพอสอบสอบไม่ผ่าน สอบไม่ผ่าน
ก็เลยต้องเอาเงินห้าหมื่นไปซื้อวุฒิที่มหาวิทยาลัยเอกชน
ที่มาที่ไปมันเลยเป็นแบบนี้ ส่วนเรื่องของมีประเด็นว่า อ๋อเหรอ
ตัวสิบตำรวจโทยิงกรสะสิกับผู้เสียหายเขาเป็นหญิงรักหญิง
เป็นคู่รักกันหรือเปล่าเป็นทอมดี้หรือเปล่าพูดตรงแบบนี้นะคะ
แล้วทำไมไปทนอยู่กับเขาตั้งนานทำไมไม่ออกมาตั้งนาน
คุณกันบอกว่าถ้าเขาคบกันเขารักกันเป็นหญิงรักหญิง
คนรักกันเขาทำกันรุนแรงแบบนี้เหรอ ฟังเสียงคุณกันค่ะ
เรื่องของทอมดี้ นะครับโอ้โหผมไม่รู้นะ
บางบางท่านเนี่ยให้ข่าวแบบว่า บางสื่อเป็นทอมดี้เนี่ยผมถามว่าคนรักกันเนี่ย
ไม่ต้องเป็นทอมดี้หรอกแค่คนรู้จักกันเนี่ยเอาแค่รักกัน
เขาทำกันแบบนี้ไหม เขาเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตกันไหม เนี่ย
ผมมีคลิปเนี่ยล่าสุดนะผมยังไม่ได้เปิดเลยนะตีสามให้มายืนเฝ้า
ดูตัวเองนอน คนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ยคุณคุณคิดดูเดี๋ยวเนี่ยคนรักกันก็ทำแบบนี้ไหมให้มานวด

มันยังไม่สิ้นสงสัย มันยังมีประเด็นที่น่าสงสัยหลายอย่างช่วยตอบหน่อย อืม
เช่นไปเรียนตอนไหนมีเพื่อนร่วมรุ่นไหม
แล้วช่วงเวลาเรียนมันเรียนออนไลน์จริงหรือ
มันไม่ใช่ช่วงโควิดสิบเก้านะ
ใครเคยเรียนรุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
แสดงตัวหน่อยได้ไหมจะได้รู้ว่าเธอเรียนจริง
ประเด็นคำถามเหล่านี้ ทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้เพจบิ๊กเรียนเขาตั้งประเด็นเอาไว้นะคะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่เรื่องเรียนราชพัฒน์เราบอกไปแล้วใช่ไหม
ว่าเขาไปเรียนราชพัฒน์แต่ไม่ยอมไปเรียน
ให้ผู้เสียหายไปเช็คชื่อแทนพอสอบสอบไม่ได้เรียนไม่จบ
ก็เลยไปซื้อวุฒิจากมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งอันนี้คือที่มาที่ไป
คุณผู้ชมมีอีกค่ะเดี๋ยวดูภาพนี้นะคะ
ที่วัดที่จังหวัดราชบุรี เป็นป้ายเงินบริจาค
มีชื่อสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ บริจาค
มีชื่อสวคนนึง เคยบริจาคเงินทำบุญบุรณสาลา
ร่วมกันกับสิบตำรวจโทยิงกรสะสิเลยมีป้ายชื่อแล้วก็มีชื่อคู่กัน

แสนหนึ่งแสนสองหมื่นบาท

เวลาไปทำบุญนะสร้างโบสถ์สร้างวิหาร
แล้วแล้วมีสลักชื่อลงไปเนี่ยเพื่อจะติดเอาไว้อย่างนี้เนี่ย
นั่นแสดงว่าเราเนี่ยนอกจากเจอกันชาตินี้แล้วเนี่ย
ยังอยากจะเจอกันในชาติต่อไป
เราอยากจะมีบุญอยู่ร่วมกันถึงชาติหน้ากันเลยล่ะ
เออไม่รู้อีกชื่ออะไรใครเนอะชื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ค่ะเนี่ยเรามีตัวย่อให้เฉยๆค่ะสวเนี่ยค่ะ
ชื่อสวเลยเหรอ ไม่ได้ชื่อสวสิ ชื่อสวททงเหรอ คุณผู้ชม
ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไปวัดนี้กันเต็มเลยอยากไปดู

ไปถามที่วัดดีไหมคะพี่อุ๋ย ทีมข่าวของเราสอบถามท่านเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้นะคะ
ที่จังหวัดราชบุรี ก็วัดนี้เนี่ยเขาบอกว่าทางครอบครัวของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิมาทำบุญเป็นประจำเลยสิบกว่าปีแล้วค่ะ ครับ
อืม เคยเห็นนะคะมากับแม่ทุกครั้งจะพาทหารหญิงรับใช้มาด้วย ครับ
บางครั้งให้ทหารหญิงมาทำบุญให้แทนทุกครั้งก็ดูปกติไม่ได้มีท่าที เศร้าหมอง
ไม่ได้มีท่าทีว่าทำร้ายร่างกายทหารหญิงรับใช้หรืออะไรคือทางวัดเขาบอกเอาจริงเขาไม่รู้เรื่องหรอก
ก็รู้แค่ว่ามีคนมาทำบุญก็เท่านั้นเอง แต่พอรู้ข่าวก็ตกใจเหมือนกัน ครับ
ส่วนป้ายชื่อที่มีการบริจาคเงินมีชื่อคู่กับสวททงคนนึงเนี่ยนะคะ ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไม่เคยเห็นสวคนนี้มาที่วัดนะคะ
อืม เห็นแค่ป้ายชื่อไม่เคยเห็นมาที่วัด ป้ายชื่อที่ปรากฏก็เป็นความประสงค์ของคนบริจาค
ครับ ว่าเวลาบริจาคเงินแล้วเนี่ยอยากจะใส่ชื่อใครบ้าง อืม
ก็แจ้งกับทางวัดไปทางวัดก็เนี่ยทำป้ายคนบริจาคไปติดเอาไว้ให้
เดี๋ยวลองฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสค่ะ มามาด้วยกัน
สนิทดีเขาดูแลดีนะเขาก็ดูแลกันดีใช่
ได้ยินเคยเห็นแบบมีเรื่องแบบทะเลาะกันไหม ผมไม่ไม่ส่วนนี้ไม่ได้ยินไม่เห็น
ไม่ได้ยินเลยไม่ทราบด้วยซ้ำยังตกใจว่าเกิดเรื่อง
ท่านมาทำบุญที่วัดด้วยไหมครับเป็นประจำด้วยไหมครับ
ฉันไม่เคยเห็นท่านนะ แต่พอทราบรู้จักชื่อไหม
ไม่ไม่รู้จักแต่ยังจำไม่ได้ว่าฉันลงชื่อเขาหรือเปล่า
เพราะมีใช่ไหมคุณเห็นใช่ไหม เออ ครับ แล้วถ้าไม่ใช่ท่านนี้เป็น
นักการเมืองท่านอื่นๆมีมีเข้ามาทำบุญ บ้างไหมครับ ไม่มี ไม่มีใช่
นักการเมืองไม่ได้มาเลยไม่มีครับ คุณผู้ชมบอกว่าอยากจะไปที่วัดเลยค่ะ
พี่อุ๋ยหวังว่าไปที่วัดและป้ายชื่อจะยังอยู่นะคะ
คือหลวงพ่อท่านไม่ได้ทำอะไรผิดนะฮะ ค่ะค่ะ
แต่เราไม่อยากให้เดี๋ยวจะแหมท่านอาจจะยังไม่อยากเปิดเผยในทางสาธารณะ
เผื่อท่านจะไปสืบทราบกันเองท่านก็ลองไปดูกันเองก็แล้วกันนะ
แต่หลวงพ่อท่านบอกก็ไม่เคยเห็นนะสวหรือว่านักการเมืองท่านนั้นอะ ค่ะ
หรือสวเขาจะถูกแอบอ้างชื่อ เหรอคะแต่ชื่อติดหราเลย
โบ้งชาวบ้านเขาเห็นกันทุกคนนะคะพี่อุ๋ยคนไปวัดนี้ก็เห็นนะคะ
ป่านนี้ถ้าอาจจะตกใจอยู่ นี่เอาชื่อเราไปทำบุญสลักชื่อในป้ายเดียวกันเลยเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิ ต้องรอฟังเขาชี้แจง
เรื่องของการตรวจสอบกรณีสวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องที่ว่าให้บอกชื่อสวที่จะให้ตรวจสอบมาเนี่ยนะคะ
ยังไม่ได้รับเอกสารแจ้งมา
แล้วก็บอกเลยว่าการแต่งตั้งบุคคลใกล้ชิดมาเป็นข้าราชการตำรวจ
เกิดขึ้นในสมัยที่สวคนนี้แหละ
เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.
มีการส่งไปอบรมหลักสูตรวุฒิบัตร
การปฏิบัติงานสนับสนุนสนชรุ่นที่หกสถาบันพระปกเกล้า
ก็ไม่รู้สิใครลงนามให้
ก็ไม่รู้สิก็เห็นฝากเข้ารับราชการตำรวจ
เนี่ยค่ะ ก็เลยบอกว่าไอ้เรื่องตรงนี้มันต้องตรวจสอบ
ว่ามันขัดต่อจริยธรรมหรือเปล่า
ไม่ใช่จะตีตกไปว่าจะต้องส่งชื่อสวมาสิถึงจะตรวจสอบให้ได้
คือต้องไปหาให้สิว่าสวคนนี้คือใคร
แล้วก็บอกเลยว่าจริงมันดูได้นะ
ก็ไปดูเอกสารราชการไงว่าสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
ไปเป็นผู้ช่วยสนชคนไหนรับเงินเดือนเท่าไหร่
ก็เลยอยากจะขอร้องไปที่ประธานวุฒิสภาว่าตรวจสอบเถอะ
ตรวจสอบให้หน่อยเถอะให้มันชัดเถอะ
มันจะได้สิ้นสงสัยไงคะว่าเออแอบอ้างหรือเปล่า
หรือสวคนนี้เขาไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้อะไรเลย
มีตัวตนจริงไหมหรือถ้ามีจริงแล้วจะปล่อยไว้เหรอคะ

แล้วแทนที่จะใช้เงินตัวเองเลี้ยงดูกิ๊กกับเอาเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
มาเลี้ยงดูกิ๊กและคนรับใช้ของกิ๊ก
ผมถือว่า ไม่ใช่เป็นผู้ทรงเกียรติครับ
วุฒิสภาหรือวุฒิสภาต้องตรวจสอบว่า
วุฒิสภาที่จะทำการดังกล่าวนั้นคือใคร เพราะไม่เช่นนั้น พี่น้องประชาชน
กอไก่ถึงฮอนกฮูกเมื่อท่านขอให้ผมเปิดเผยว่าชื่ออะไรนั้น
ผมก็ขอความกรุณาว่าผมขอรับคำท้าท่าน
โดยจะไปรวบรวมหลักฐานและขอภาพถ่ายที่สวท่านนี้
ได้ถ่ายกับกิ๊กในงานต่างๆจากพี่น้องประชาชนที่ท่านมี
คุณวัชระบอกว่าก็เดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานเพื่อหาตัวสวคนนี้
แล้วจะส่งถึงมือประธานและรองประธานวุฒิสภาเลย
แต่ถ้าถามว่าตอนนี้รู้หรือเปล่าว่าเป็นใคร
คุณวัชนะบอกไม่รู้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกัน

ฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนที่สอบปากคำสิบตำรวจโทยิงคนนี้เนี่ย ครับ
จะรู้ไหม จะได้คำตอบไหม
อยากจะลองไปถามท่านบิ๊กโจ๊กดูเหมือนกัน
เกิดทางสวท่านยังตรวจสอบกันยังไม่ได้ตรวจสอบเรื่องราวเหล่านี้ออกมาเนี่ย

เดี๋ยวมันจะยุ่งนะ

มีคนฝากเข้าทหารแล้วขอตัวมาเป็นทหารรับใช้ที่บ้านได้หรือเปล่า
การรับตำแหน่งอะไรต่างของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิคนนี้เยอะมาก
เอาชื่อไปเป็นกอรมนภสี่ส่วนหน้าไปอยู่ที่นั่น
แต่ไม่ได้ไปทำงานรับเบี้ยเลี้ยงเบี้ยเสี่ยงภัย

ชื่อที่อยู่ที่กอรมนภสี่ส่วนหน้าณขณะนี้มีกี่คน
แล้วไปทำงานจริงกันกี่คนโอ้โหเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่นะเนี่ย

ใช่มันควรจะไปถึงอย่างนั้นอยู่แล้ว

มันจะได้ขยายผลให้ครอบคลุมทั้งหมดนะคะ
เอาทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะ